ต่อกันที่เรื่องของคลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรอกแต่มันน่าหวาดเสียว

ก็เป็นเส้นทางระหว่างจันทบุรีกับสะแก้ว

ทีนี้นะคะมีรถคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกด้วยขนาดใหญ่
แซงขึ้นมาในเขตเส้นทึบ

และทีนี้นะคะก็มีรถคันหนึ่งสวนมาพอดี

บเข้าข้างทางเกือบเข้าป่าไปเลยนะคะ

เส้นเหลืองเลยนะคะทึบด้วยนะคะ

คนที่ขับสวนมาเขามีกล้องหน้ารถพอดี
เขาคือช่วงนั้นตัดสินใจแบบ

บเข้าข้างซ้ายเกือบจะเข้าป่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มันปลอดภัยแบบฉิวเฉียดอะคุณ
คือคำถามว่าคุณได้ใบขับขี่มาได้ไง
ใบขับขี่ต้องแน่นอนว่าต้องรู้กฎจราจร

ไม่ให้แซงนะคะและตรงนี้เป็นสองเลน

ถ้าคุณแซงมาแสดงว่าเป็นอันตราย

ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปนะคะ

ซึ่งเป็นคนที่ขับสวนไปเขามีกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหก พฤษภาคม
เอาคลิปมาเผยแพร่
จุดนี้คือเส้นทางจันทบุรีสะแก้ว
ช่วงอำเภอสอยดาวไปทางอำเภอโป่งน้ำร้อน

แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ในรถด้วย๓เดือนเอง
กำลังจะไปธุระที่จันทบุรี
พอมาถึงทางโค้งตรงนี้เลย
พ่วงคันนี้ขับแซงรถพ่วงคันอื่นมาอีกสองคัน
ซึ่งเขาบอกว่าสังเกตว่าเห็นไหมคะ
มีเส้นทึบสีเหลืองคู่กันเลย

เขาบอกรถคันนี้ก็ไม่ได้สนใจหรือว่าหลบให้นะ

และระดับทางก็ค่อนข้างสูงนะคะ
ยางตอนนั้นปีนขอบถนนเลย

หลังจากเกิดเหตุรถคันนั้นไม่ได้จอดรถ

ต่อมาก็เลยตัดสินใจส่งคลิปชื่อบริษัทของรถพ่วง
แล้วก็รายละเอียดให้กรมการขนส่งทางบก
ทางแอปพลิเคชันเพื่อให้ดำเนินการต่อไป
ขณะที่พอแชร์ออกไปแบบนี้
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อคลิปนี้เป็นจำนวนมากนะคะ

ก็คือการตอบว่าคนขับรถบรรทุกสีเขียวคันนี้
และขอให้ขนส่งรวมทั้งบริษัทต้นสังกัด

เนื่องจากมีพฤติกรรมที่เสี่ยงจะเป็นอันตรายต่อผู้ร่วมใช้ถนนค่ะ